คุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าผู้หญิงคนหนึ่งถูกฆาตกรรมนะฮะ
ในห้องน้ำของรีสอร์ทแห่งหนึ่งลักษณะเปลือยกายมีสาย
ชาร์จโทรศัพท์พันคอเอาไว้สุดท้ายตำรวจตามไปจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้ว
เป็นนุ่มลูกจ้างร้านเกมเขาอ้างว่าเขาก็คบหาดูใจกับฝ่ายผู้หญิงมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ
นะฮะวันที่เกิดเหตุก็นัดกันไปหลับนอนแหละคบกัน
แล้วมีปัญหากันเพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีคนอื่นทั้งคู่หึงหวงกัน
ก็เลยฆ่าเธอจนเสียชีวิตตำรวจตามไปจับกลุ่มได้ซ่อนตัวในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
นำตัวไปทำแผนญาติของผู้ตายไม่พอใจจะเข้าไปรุมประชาธรรม

นี่เป็นวินาทีที่ญาติของผู้เสียชีวิตและชาวบ้าน
กรูเข้าไปหวังรุมประชาธรรมนายทศพลพรบูล

ผู้ต้องหาฆ่านางสาวอัญญารินหรือวิวอายุ ยี่สิบหก ปี
ขณะตำรวจคุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่บ้านหลังเกิดเหตุในตะบนวารินชำราบ
อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ท่ามกลางชาวบ้านที่ตะโกนสาบแช่งด้วยความโกรธแค้น
และขอให้ลงโทษประหารชีวิตให้สมกับความผิดที่ก่อไว้

เพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพได้เพียงสามนาที
ต้องยุติกลางคันเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
คดีนี้เกิดขึ้นเช้าวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา
ครอบครัวพบน้องวิวเสียชีวิตในห้องนอน
สภาพเปลือยกายมีสายชาร์จมือถือพันรอบคอ

ลูกจ้างที่ดูแลร้านเกมและอาศัยอยู่ที่ร้าน
แกะรอยตามเส้นทางที่ใช้หลบหนี
ในพื้นที่อำเภอสว่างวีรวงแล้วขึ้นรถสองแถวมุ่งหน้าอำเภอพิบูรมังสาหาร
กระทั่งพบว่าเปิดห้องพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งจึงเข้าควบคุมตัวเอาไว้
ผู้ต้องหารับสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่าน้องวิวจริงอ้างคบหากับฝ่ายหญิง
หลังรู้จักกันในผับเมื่อ สี่ถึงห้า ปีก่อน และแอบคบหากันเรื่อยมา
วันเกิดเหตุปีนเข้าห้องนอนฝ่ายหญิงและมีอะไรกัน
แต่มีปากเสียงกันรุนแรงเพราะต่างฝ่ายต่างคบหาคนอื่น
จนเกิดพลั้งมือบีบคอและใช้หมอนปิดหน้าเพราะกลัวส่งเสียง
แล้วใช้สายชาร์จโทรศัพท์มือถือรัดคอซ้ำจนเสียชีวิต ประเด็นที่ว่าผมมีแฟนใหม่มาคุย แล้วผมบอกว่าผมไม่มี แล้วทีนี้เขาซักไซส์เขาฟรีให้บอกมาให้ได้ครับ แต่ว่าผมก็ไม่ ผมก็บอกว่าบอกว่าไม่มีก็คือไม่มีทีนี้เขา
พี่สาวของผู้เสียชีวิตไม่เชื่อคำกล่าวอ้างของคนร้าย
เพราะที่ผ่านมาน้องสาวอยู่ในสายตาตลอดและจะล็อกหน้าต่างนอน

รับว่าผู้ต้องหามีพฤติกรรมชอบมองผู้เสียชีวิตเวลาเดินผ่าน
และเพิ่งขอแอดเฟซบุ๊กทักมาพูดคุยเมื่อหนึ่งเดือนก่อน ทำอย่างนี้มัน
รับรับไม่ได้เลยค่ะคือทำใจไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยตอน นี้ไม่รู้ ว่าจะทำใจได้อีกนานแค่ไหนไม่รู้ ว่าจะอยู่ ยังไงเพราะทำใจไม่ได้เลยเพราะว่า เห็นศพแล้วแบบ แบบไม่ไม่เชื่อแบบว่า สยิ่งคนยิ่งไว้ใจอย่างเงี้ยติไม่จะเป็นบ้าแล้ว คดีนี้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนาและลักทรัพย์กับผู้ต้องหา
ส่วนข้อหาข่มขืนแม้ว่าจะตรวจพบคราบอสุจิ

แต่ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์

ครอบครัวรับศพน้องวิวตั้งบำเพ็ญกุศล

เพราะทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียคนรักไปอย่างกระทันหัน
ซึ่งครอบครัวเตรียมทำพิธีชาปนกิจในวันพรุ่งนี้